สนับสนุนโดย สถานีบริการน้ำมัน พีที
และในข้อนี้คุณแพทย์คุณน้ำจะตอบถูกไหม

สีราคาต่อโหลนะคะ มาถึงอันสุดท้ายค่ะ คลีเน็กผ้าเช็ดทำความสะอาด ค่ะ
แบบเปียก สูตรแอนตี้แบคทีเรีย ห้าสิบ แผ่น
แพทต้องตอบแพทเลือกขันค่ะ สายชำระค่ะ
กระดาษเปียกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเฮ้ย

เก่งมาก
และขันคือของที่ราคาถูกสุดค่ะ โอ้ยผ่านข้อที่สี่ไปแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณแพทและคุณน้ำมีเงินสะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่น
บาท คุณคะค่ะข้อต่อไปค่ะ
มีมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกสุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
โวยวายงี้เดี๋ยวลูกค้าก็ไม่เข้าร้านหรอก นี่น้าโวยวายเรื่องอะไรเนี่ยฮะ แล้วมันน่าโวยวายไหมล่ะ เอ้าเปิดร้านอย่างนี้ต้องมาดูแลร้านบ้างไม่มาเลยอะ
หมายถึงใคร นะ เขาอาจจะมีทุลงทุลาก็ได้นะ ผู้จัดการ ฮะ ก็ต้องห่วงร้านบ้าง นี่ปล่อยส่งเลยทิ้งเราสามคนอยู่
ร้านมันเป็นไปได้ยังไง เออใช่ถ้าไปช้อปปิ้งละโอ้โหพูดแล้วขึ้นเลยขึ้นเลยปี๊ดเลยปี๊ดเลย ไอ้พวกนายว่าขี้ข้าพลอย

ตลอดหน่อยเหรอคะ
อะไรกันเฮ้ยเธอมาทางนี้สิ มาดู ของที่ร้านฉัน นี่ เอาเป็นเพื่อนกัน นี่ของ อ๋อมี เพื่อนมาด้วยอ๋อนี่เพื่อนเจ้า นายเหรอครับเนี่ยอ๋อมีเพื่อน มาด้วย
แล้วเจ้านายมีแฟนยังเนี่ย โอ้ยังไม่มีแฟน ใช่เพราะลูกไม่ ค่ะ ยังค่ะ แต่ลูกหนึ่งค่ะ เฮ้ย

เฮ้ย อ๋อ

เป็นแฟนผมได้ไหมคะ โอ้ย

จัดจ้านย่านรามสามค่ะ

จ้าจ้าท่อนี่บึ้มบึ้มบึ้มเลย
น่าเกลียดเอารถมอเตอร์ไซค์มารับฉันฉันไม่ไปหรอก
ระดับฉันมันต้องวิวแชร์
สุดยอดเพราะว่าตอนนี้เจ๊เนี่ย

น้องมันอาจจะพาเจ๊ไปกินคงกินข้าวหรือเปล่า

เออ เออขอสักมื้อ เออ

โอ้ยห้องน้ำ เจ๊ เออ รำคาญใจ เจ๊

เอางี้รอสักครู่ ถ้าน้องหิวนี่ พี่ขอนำเสนอครับผม ทำไงอะ
นี่ครับยูโรช็อกโกพายครับผม ราคาไม่แพงครับผม ฮะ

อร่อยอร่อยครับผมเคี้ยวง่ายนุ่มละมุนลิ้น
แต่พูดง่ายๆตังค์ผมไม่ค่อยมีแล้วพี่
ตังค์ไม่พอใช่ไหม นี่ของน้านี่อร่อยมากเลยนี่ เออ
ขนมปังหนานุ่ม มีไส้ไส้มะพร้าวด้วย

ยูโรเค้กคัสตาร์ดสอดไส้ครีม

น้องครับของพี่ถูกกว่าครับผมนี่ครับผม

มาเชิญ

เอาละค่ะคุณแพทย์นี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณค่ะ

อยากจะบอกว่านี่ครับยูโรช็อกโกพายครับผม
ขนมพายสอดไส้ครีมนะฮะ เคลือบช็อกโกแลตครับผม
กรัมครับ กล่องหนึ่งนะฮะมีหกซองครับผม
ผสม ช็อกโกแลต แท้ๆจะไปหาที่ไหนได้มาเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ย อันนี้หกศูนย์
คุณแพ้ครับ ของ ผมราคาถูกครับมีหกชิ้น ค่ะ

ถ้าน้องแพท เกิดหิวขึ้นมาแล้วก็ นี่พี่นำเหนอเลยยูโรพับ เค้ก ยังไง จ๊ะค่ะ

นี่คัสตาร์ดสอดไส้ครีม อะนี่บอกชิ้นหนึ่งก็ ยี่สิบสี่ กรัม อ้าว
นุ่มอร่อยอิ่มได้ทุกที่ทุกเวลา
ของน้าอร่อยกว่านี่ดูขนมปังหนามาก

อ่านไม่ออก ยูโรเอลเซ่ เป็น layer cake รสมะพร้าวสอดไส้ครีม ถูกต้อง นี่

บอกเลยว่า ยี่สิบสี่ กรัม

อันนี้เขากินประจำเห็นเขาบอกอยู่ เอ้า
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเวลาเราไลฟ์ไงป๋าเดี๋ยวแพทพูดป๋าก็ทำหน้าทำตา อ๋อได้

นี่เลยค่ะสำหรับของผมนะครับ
เป็นเอลเซ่ layer cake
เป็นรสมะพร้าวโอ้โห สอดไส้ครีม ยี่สิบสี่

เดี๋ยวนะคุณคุณทั้งสองคนไป
เล่นฟันกันข้างนอกมาโอ้โหฟันเยอะจริงๆ แต่

คุณทั้งสามคนเข้าไปข้างในเถอะค่ะขอบคุณมากค่ะ

น้อง พัดอัน นี้นะอันนี้นะเนี่ย ถูกกว่า ขนม ถูกกว่าผมบอกเลยของน้าถูกกว่า

แต่ทั้งสามชิ้นบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนรสชาติดี

แต่ของชิ้นไหนจะเป็นของที่ราคาถูกที่สุด

และคำถามข้อที่ห้านี่มีมูลค่า สองหมื่นห้าพัน

ถ้าคุณตอบผิดเกมจบเลยตัวช่วยยังมี

ค่ะว่าของสามชิ้นนี้ชิ้นไหนถูกสุด
ขอเฉลยที่ชิ้นแรกค่ะ

เดี๋ยวเราดูกับอันนี้

เราก็หวังเช่นนั้น ยูโร

และราคาอยู่ที่
ถูก เก้า ถูก ถูก ถูก สามก็ได้
เลขสามก็ได้สามสิบหกบาทก็ยังดี

แต่อย่าเป็นเลขสี่พอ ขอสองขอเลขสอง

อย่างที่คุณแพทย์พูดหรือไม่
พรุ่งนี้มาตามลุ้นกันครับ

ร้อนอะไรขนาด นี้ อะ เอา เจ๊

หน้าปล่อยให้ร้อนให้ตาย
วันๆไม่เคยอยู่นี่ร้านตัวเองแท้ๆ แหมว่าก็ว่านะจะให้อยู่ร้านได้ไง
ออกไปข้างนอกเมื่อกี้นี้นะเสียดายเสียดายน่าจะพกฝรั่งไปด้วยอะ
อย่าบอกนะว่าไปเจอพริกกับเกลือ
ดักทางไม่ถูกหรอกไม่ได้เจอพี่กับเกลือ

ขับรถเลยบางกะปิไม่ได้อีกนิดเดียวเชื่อไหมอุ้ยต้องเบรก ไปเบรกทำไมเจ๊เจออุบัติเหตุเหรอ แล้วเจออะไรอะ ห้วย โอ้โถห้วยขวาง อุ้ยไม่ได้เจออุบัติเหตุเจอแยกห้วยขวาง
ได้ อุ้ยเหมือนกันเลย ผมกับ อะ อะไรอะ

รถมาดีๆให้จู่ๆหน้าเจ๊ก็วูบเข้ามาในสมอง แสดงว่าเห็นผู้หญิง
สวยๆเดินผ่านใช่ไหม ไปเจอหลักสี่ แหมดี

ซะก่อนหน้าอย่างนี้โง่เหรอคะนคร เอ้าหน้าอย่างนี้ ทำไมอะ
จะขับรถไม่รู้กฎจราจรได้ยังไง ไปมาทั่วแล้วก็ต้อง
รู้กฎจราจรสิ มา นี่เจ๊รู้กฎ เจ๊อะสมมติอะถ้าจะเลี้ยวซ้ายทำ
อ้าวเลี้ยวซ้ายไม่เห็นยากเลยก็เปิด

จกเอามือมองไปขวาได้แล้ว ค่ะ เฮ้ย พูด เล่นใครบ้าง เก่งจังเลยอะ มายิ่งไปเอาขี่คืนเถอะ บ้า

แล้วทำไมใบสั่งส่งมาที่ร้านไม่หยุดเลยอะ

ไม่ว่าจะเป็นขับผ่าสัญญาณไฟ

กลับรถในที่ห้ามกลับ
ปาดหน้าขึ้นตรงคอสะพาน

ใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดไว้

ถ้าไม่มีรูปถ่ายนี่อย่ามาเมามั่วนะ

มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ บานเบิกกันเลอะเทอะเลยเหรอ อะถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรก็เลือกจ่ายอันที่ถูก เออ เออ

กัน ค่ะ เจ๊ครับและ เจ๊รู้เหรือครับว่าราคาใบไหนอะถูกที่สุด ไม่รู้ ตายแล้วแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าใบสั่งค่าจราจร
ทำผิดกฎอะไรถึงถูกสุดคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมรู้นะคะบอกหน่อยค่ะ
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบว่าอัตราค่าปรับกฎจราจรสามข้อนี้
กับรถในทางเดินรถกีดขวางทางจราจร
ขับรถฝ่าสัญญาณไฟแดง
เลี้ยวหรือเปลี่ยนช่องเดินรถโดยไม่ให้สัญญาณ
ข้อไหนราคาค่าปรับถูกที่สุด
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊ก แกงป่วนด้วนราคา

อ๋อโทษโทษครับลูกค้าโทษโทษโทษ
รุปแล้วคุณสองคนอยากจะกลับประเทศ

เกาหลีดูหน้าดิคนเกาหลีชัดๆ

คนจีน